ไปเรื่องของอาหารการกินต่อ

ขี้เหล็กนะครับตอนนี้นะครับคนบริโภคเยอะนะครับ
เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่แต่ว่าหนักกว่านั้นคือชาวบ้านนะครับ
ตอนนี้นะครับสร้างรายได้สร้างอาชีพเลยทีเดียวนะครับ
ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
ชาวบ้านเก็บยอดขี้เหล็กนะครับ
ไปขายที่ตลาดใหม่ชนบุรีนะครับ
โอ้โหสร้างรายได้นับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับครับ
กลุ่มชาวบ้านที่บอกว่าทำการเก็บผักขี้เหล็กนะครับ

เป็นบ้านที่ตำบลบ้านบ่อน้ำใส
ตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์

แล้วส่งขายไปยังตลาดใหม่จังหวัดชนบุรี
นางลำวังสรรนะครับ

รวมกลุ่มกับเพื่อนบ้าน สามถึงสี่ คน
ตระเวนเก็บใบขี้เหล็ก
ตามถนนหนทางตามทุ่งนา
หรือแม้กระทั่งตามรั้วบ้านของชาวบ้านนะครับ
แม้กระทั่งขอซื้อตามบ้านของชาวบ้านเช่นกัน
เพราะว่าบางบ้านเขาไม่ให้เก็บฟรีเลย

จากนั้นก็นำกลับมาเทกองแบบนี้
แล้วก็ช่วยกันเด็ดยอดเฉพาะอ่อนนะครับ

เปลี่ยนน้ำสองครั้งเพื่อลดความขมของขี้เหล็ก
เมื่อต้มสุกดีแล้วก็จะแช่ไว้น้ำสะอาดหนึ่งคืน
จึงนำมาปั่นเป็นก้อนก่อนจะแพ็คใส่ถุงพลาสติก
นำไปส่งขายในตลาดนะครับราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท

จะขายได้ไม่ต่ำกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัม
เฉลี่ยแล้วก็รายได้ของแต่ละคนจะไม่ต่ำกว่า

เอาไปต้ม ต้มเรามาแช่น้ำไว้ ต้มจนสุก ต้มจนจืด เทน้ำคารามังตอนเช้ามากก็ไปปั้น ปั้นแล้วก็ไปใส่ถุง ใส่ถุงก็ชั่งเป็นกิโล ต้มจนสุกคุณบ่ครับ ต้ม จนจืด แล้วค่อยมาแช่น้ำ ได้แล้ว บ่ต่ำเดือนละหมื่นกว่าบาทนั่นแหละ อืมหมื่น ได้อยู่ครับหมื่นกว่าบาท
ชาวบ้านยังบอกด้วยว่าในช่วงหน้าฝนยิ่งเก็บบ่อย

แต่บางช่วงก็ยอมรับนะครับว่าหาได้ยาก
ส่วนเศษกิ่งก้านและน้ำต้มขี้เหล็กมีประโยชน์หลายอย่าง
กิ่งก้านหากนำไปกองไว้ใต้ต้นไม้

ก็สามารถนำไปรดแปลงพืชผักได้

ก็สามารถช่วยป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชได้เป็นอย่างดี โอ้โห โอ้โหใส่ โอ้โห ประโยชน์เยอะจริง อืม ครับอยากกินเลยอะแกงขี้เหล็กอะ
หนังหมูบางคนถ้าชอบถ้าทานหมูไม่ได้ก็ทานเนื้อวัวหนังไก่หรือว่าแคปหมูหรือนอกจากนี้
ครับใส่ปลาป่น โอ้โหเช้าๆแบบนี้ เนาะโอ้ หิวเลย สวยร้อนๆสักจานหนึ่งนะนะ อาหารเช้ามีประโยชน์ ข่าวเช้าของเราก็มีประโยชน์เหมือนกัน คุณผู้ชม เออ ใช่ครับ